หนึ่งคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูมีหนุ่มคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
ท้าความตายสวนเล่นตลอดเวลา
ตลอดเวลา ตลอดเวลาและสุดท้าย
เขาก็มีจุดจบแบบนี้แหละครับ
นี่ฮะและจังหวะนี้
คือเขาก็ไม่ได้ขี่มาเหมือนมันไม่ได้ไม่ได้ขี่เร็วมากหรือว่า
หรือเร็วคือแต่รถเก่งเหมือนตัดสินใจว่าเหมือนเขาน่าจะหลบไหมล่ะรถมอเตอร์ไซค

แต่ก็เห็นเบี่ยงรถเห็นรถเก่งสีแดงเบี่ยงหลบในตอนท้ายนิดนึง
ขับไปขับมาสุดท้ายก็ไปชนกับรถเก๋งสีแดงและเขาก็ตายคาที่

แต่พอไปถามญาติเขาบอกว่าอ๋อเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ก็เลยทำเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของคนที่ขับรถรายหนึ่งเขาไปโพสต์เอาไว้บอกว่าเนี่ย
รถจักรยานยนต์คันนี้นะตายคาที่เลย
ให้ลองดูคลิปกันเพราะว่าพี่รถเก่งนั้นก็เหมือนจะซวยจริงแหละ
ไปเจอแบบนี้น่าเห็นใจเพราะขับรถมาเลนของตัวเองไง
พร้อมบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นถนนโชคชัยเดชอุดมที่ตำบลหนองว่าอำเภอเบญอำเภอเบญจลักษ์นะฮะจังหวัดศรีสะเกษครับ
ในคลิปเนี่ยก็คุณผู้ชมก็เห็นไปแล้วว่ามีผู้ชายคนนี้
ขี่รถจักรยานยนต์สวนเลนสายไปสายมาตอนแรกมีรถบรรทุกมาก็หลบซ้ายไป
แบบนี้หวาดเสียวคือไม่สนความตายเลยครับ
รถสิบล้อก็มีรถสวนมาก็มากมายทุกคนต้องหลบกันแต่สุดท้ายรถเก๋งสีแดงเขา
เขาพยายามหักหลบแล้วแต่ไม่พ้นนะเนี่ยฮะแล้วก็ไปชนประสานงาเต็มที่เลย
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ก็เสียชีวิตคาที่
หลังจากมีการแชร์คลิปนี้ไปชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ครับ
โดยเฉพาะสงสัยว่าเอ๊ะเมาหรือเปล่าหรือป่วยหรือยังไงทำไมถึงขับรถแบบนี้นะครับ
ความคืบหน้าทีมข่าวเราเดินทางไปสอบถามนางหนูกุลแก้วแดง
ซึ่งเป็นภรรยาของนายบัวไลแก้วแดงผู้เสียชีวิต
ซึ่งอยู่ที่วัดเสรีพัฒนาที่อำเภอเบนจรักษ์ที่ศรีสะเกดนะครับ
ญาติก็นำศพไปที่วัดแล้วเพื่อทำพิธีชาปนกิจ
นางหนูกุลบอกว่าสามีเป็นคนที่มีอาการจิตเวท
รักษาแล้วจากโรงพยาบาลมาห้าปีนะฮะแต่วันเกิดเหตุเนี่ยเหมือนขับรถกลับจากวัด
คาดว่าอาการทางจิตน่าจะกำเริบทำให้ขี่รถผิดเลน
จนกระทั่งไปเกิดเหตุแล้วก็เสียชีวิตพร้อมยืนยันว่าสามีไม่ได้เมาครับ ไม่ได้เมาค่ะแกกินยาจิตเวช แกกินยาจิตเวชค่ะโดนยาฉีดด้วยแกง่วงแกก็เป็นงั้นค่ะ ถ่ายคลิป ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปรึกษากันกับญาติญาติก่อนว่าจะเอายัง
ตอนนี้ให้เสร็จเสร็จที่งานศพก่อนก็เป็นบ่อยค่ะ แต่ไม่ไม่ไม่แรงขนาดนี้ค่ะ ตามลักษณะที่คุณหนูกุลพูดจริงๆแล้วก็ไม่ควรจะปล่อยให้ขับรถออกไปคนเดียวเพียงลำพัง
ถ้ามีอาการมีทางจิตแบบนี้แล้วฉีดยาไปกินยาไปมันจะง่วงนอน
ก็ต้องไม่ให้ขี่รถถูกต้องไหมฮะนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีครับพันธุ์ตำรวจเอกศิมราวิทย์นวมดีผู้กำกับการสพเบญจลักษ์บอกว่าตอนนี้
อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานว่าฝ่ายใดเป็นคนผิดเพราะว่าจากหลักฐานแล้วรถเก๋งไม่ได้พุ่งข้ามไปชนรถจักรยานยนต์
เพราะว่าคนขับรถเก่งก็ให้การว่าเห็นผู้เสียชีวิตขี่มาในเลนของตัวเอง
รถเก่งเองก็พยายามจะเหยียบเบรกแล้วพยายามจะหักหลบแต่ก็ไม่พ้น
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอผลการตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของผู้เสียชีวิตด้วยว่าเมาหรือเปล่า
หรือว่ามีอาการทางจิตจริงนะครับ